คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ช่วงนี้นะคะเรามักจะได้ยินประโยคนี้กันบ่อยๆค่ะ

โดยช่วงนี้ต้องเรียกว่าเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยก็คงหนีไม่พ้นเทรนด์ของการลงทุนค่ะ

นั่นก็เพราะว่าตลาดคริปโตตอนนี้ค่ะ
ไม่ได้มีแค่นักลงทุนธรรมดาทั่วไปแล้วนะคะ
อย่างอลันโฮวาดแล้วก็พอทูเดลโจนส์

ถ้ายังจำกันได้นะคะตอนปีใหม่ค่ะ
ราคาบิตคอยน์เกิดทะยานพุ่งไปที่

หรือประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท

น่าจะเป็นเพราะความกลัวของนักลงทุนมากกว่า
ที่กำลังมองหาหลุมหลบภัยชั่วคราวนะคะ
ที่สำรองนอกเหนือจากทองคำค่ะ

เมื่อบิตคอยน์ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งค่ะ
ด้วยการทะยานทะลุ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ

มีนักลงทุนหน้าใหม่เกิดขึ้นตลาดคริปโตมากทีเดียวค่ะ

เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว

มีเอี่ยวไม่น้อยค่ะ เพราะแค่ประกาศว่าพวกเขาเนี่ยจะร่วมลงทุนในบิตคอยน์นะคะ
ก็ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยพลุกพล่านแล้วก็เต็มไปด้วยนักลงทุนมากมายจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
แถมยังฉุดให้คริปโตคู่แข่งนะคะ อย่างอีเทอร์ดีดตามไปด้วย
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
นับตั้งแต่ปีงบการเงินจนถึงปัจจุบันค่ะ
แต่ถ้าจะให้ระบุตัวตนว่าเอ๊ะใครกันที่ทำให้บิตคอยน์ดีดมากขนาดนี้นะคะ
ที่พอเทสลานะคะประกาศทุ่มซื้อบิตคอยน์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ ก็ทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์
และเพราะพ่อหนุ่มคนนี้นะคะเลยมีข่าวทยอยออกมาเรื่อยค่ะว่า
ซึ่งเป็นเหรียญที่มีการตรึงมูลค่ากับสินทรัพย์อื่นเช่นดอลลาร์สหรัฐ
จนส่วนแรงกระเพื่อมไปทั่วระบบนิเวศแล้วก็อาจจะกลายเป็นระเบิดฟองสบู่ในอนาคตอย่างที่เขาคาดการณ์นะคะ
แต่มีการพัฒนาไปสู่การนำไปใช้เป็นตัวกลางค่ะ ซึ่งตัวกลางที่ว่านั้นนะคะก็คือตัวกลางในการซื้อขายสินค้าและบริการในร้านค้าต่างๆค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ราคามีการเพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่าแล้ว แม้จะมีลดลงบ้างนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประมาณราว สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะความไม่แน่นอนในระยะสั้นมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้หลากหลายแบบในตลาดกระทิงนี้ค่ะ